ถูกต้อง ค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้ขอดูดวงผู้หญิงนะ
ผู้หญิงที่มีข่าวว่าไม่ใช่ผู้หญิงแต่นับวันยิ่งสวยขึ้นสวยสวยนั่งรวยขึ้นจริง
นักแสดงที่สวยมากความสามารถ

แต่อยู่ดีวันดีคืนดีจากสาวห้าว ก็เปลี่ยนลุคเป็นสาวสวยซะอย่าง

ดูสิสวยขึ้นไหมอะ แฟนคลับหนูน่ารักมากเลยอะไปไหนไปกันตามมา นี่คุณจวกดิฉันตั้งแต่ยังไม่เริ่มรายการเลยนะคะคุณพี่ เพราะว่าต้อง

รับว่าน้องเป็นคนที่สวยสวยโอเค

แบบว่า เป็นผู้หญิง แต่ว่าหลังๆเป็นลูกสาว สวย เหมือนกันเวลามันเปลี่ยนมันก็ต้องมีอะไรในทางที่ดีขึ้น นะคะ เออ
ไม่ออกใช่ไหมฮะว่าจุดเริ่มต้นของเชียร์ที่คำพรที่เรารู้จักกันมา

เล่นละครเรื่องที่เท่าไหร่ ไม่รู้ไม่จำไม่จำแล้ว นี่เล่นละคร

ในที่สุดก็หาตัวเองเจอ

พอแล้วไหม โอ้โห ใจร้ายมากเลยอีกสักภาพอีกสักภาพ อันนี้แหละ
น่าจะเป็นเล่นละครเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง นี่ เออเออเออเออ
อยู่เลยอะ อายุเท่าไหร่ ถ้าสมมติ อันนี้

มาเป็นแบบนี้แล้ว feedback เป็นไงบ้าง ค่ะ คือมันก็
เหมือนตามกาลเวลาค่ะ คือแบบว่าเราอายุอานามมันก็เยอะขึ้น มันก็ตามความสมวัย นะคะแล้วก็ บทบาทคือเราก็ไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เราทำธุรกิจด้วย มันก็ต้องเหมือนความเหมาะสมมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามนั้นนะคะ อืม ใช่ ไหมเออคือจุดเริ่มต้นที่แบบเฮ้ยจะหันมาแต่งตัวดูแลตัวเองเลยเนี่ย เนื่องจากธุรกิจที่ตัวเองทำด้วยหรือเปล่า อ่าฮะ ก็ด้วยค่ะก็ด้วยเพราะว่าคือเหมือนแบบเราทำธุรกิจที่มันเกี่ยวกับ
ก็ไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าเราจะได้มาอยู่ตรงนี้ข้าง

พอหนูได้เข้ามาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมชีวิตเปลี่ยนไปไหม
ก็เปลี่ยนนะคะคือหลายอย่างเหมือนแบบ

เพราะว่าเราเข้ามาตอนนั้นมันประมาณมสามเหมือนแบบ
ความรับผิดชอบเราตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรื่องเรียนสำคัญกับเราที่สุด
บางทีเราเหมือนไม่ยอมขาดเรียนเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องตั้งใจเรียนมากๆแบบ
คือสมมุติวันนี้มีกองถ่ายเราจะขอกองถ่ายออกไปเรียนพิเศษ

ชีวิตเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในการทำธุรกิจ

อยากมากค่ะ อยาก ดูงั้นเดี๋ยวจัดให้เอาแบบ ทอล์ก ไม่เอาอยากจะรู้เรื่องแฟนอะ ว่านางมีแฟนหรือเปล่าแหม คนเรานี่เดี๋ยวก่อน คนเราเนี่ยนะค่ะพี่
พอมันมีความรักมันก็อยากเห็นความ
รักของคน อื่น อ๋อเห รออ๋อเหรอ ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจัดให้ในท้องทะไม่ใช่อยาก เห็นน้องว่าอยากเห็น น้องว่ามีแฟนเมื่อไหร่ คิดจะแต่งงานเพื่อนๆแต่งงานไปกันเกือบหมดแล้วกลุ่มเธออะ อ๋อ อืม
จิตมากเป็นคนโรคจิตสุดๆ พระจันทร์เป็นพระจันทร์รูหมายความว่า ตัวเขากับแม่มีความผูกพันและแม่ห่วงมาก